เรามาดูเรื่องของตัวเลขกันบ้างดีกว่า
เป็นเวลา สามร้อยยี่สิบเก้า ปีเจ้าค่ะ
ที่ข้าได้ย้อนเวลากลับมาเกิดในพบในชาติสมัยพระนครสิทธิยา

เป็นเช่นนั้นแหละพี่หมื่นขา
จำได้ไหมฮะ แม่นไหมล่ะคะพี่หมื่นค่ะ
ฉากนี้นะฮะก็เป็นฉากอวสารของเรื่องบุภเพสันนิวาส
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
หรือว่าขุนศรีวิสานวาจา
แล้วก็พูดคุยกับแม่นางการาเกต
ถามไปถามมาแม่นางการาเกรดเจ้ามาจากยุคไหนกันแน่
ถึงมาอยู่ในยุคอายุทยาแห่งนี้
และเจ้าถึงรู้เรื่องประวัติศาสตร์นะฮะ แม่นางการะเกดก็บอก สามร้อยยี่สิบเก้า ปีเจ้าข่าที่ย้อนมา
ดังนั้นเลข สามสองเก้า หรือแค่ สองเก้า นี่ฮะกลายเป็นเลขเด็ดประจำ
งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย
แล้วเด็ดจริงไหม แล้วเด็ดจริงฮะก็ถูกกันไปจริงนะฮะ
หลายคนนะฮะวันนี้พาดหัวในหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐเลยครับ
หวยอเจ้าออกตรงเผงสองเก้า
แฟนเฮลั่นจับประเด็นเด็ดตอนอวสารการะเกดย้อนเวลามา สามร้อยยี่สิบเก้า ปี
โอ้โหไปอิจฉาคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกันหน่อยไหมคุณ
จริงคนดูทั่วบ้านทั่วเมืองนะแต่ก็ไม่ได้ถูกกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ
ตีความกันไม่ได้บางที
ไปดูเศรษฐีหมาดรายแรกท่านนี้นะครับ
บอกว่ารวยยกครัวจริงเพราะว่าดวงเฮงกันแบบยกกลุ่ม

อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยแก้วอำเภอบึงนาบรางจังหวัดพิจิตร
ก็ประกอบด้วยนายกมนชัยสายแววนางนันทยาสายแวว
นางสาวปรานีภัยละมูลแล้วก็นางสาวสุวรรณกัมพันธ์
รวมถึงนางเกลี้ยงหานเอี่ยมนะครับ
ทั้งหมดถูกรางวัลที่หนึ่งคนละหนึ่งใบ

รวมทั้งครอบครัวก็ถูก๓๐ล้านนะครับ
ซึ่งตำรวจจัดรถตู้พร้อมกำลังตำรวจ
คุ้มกันให้ฟรีเพื่อป้องกันมิจฉาชีพ
เพราะว่าถูกเป็นแก๊งถูกเป็น
ใช่ฮะถูกเป็นครอบครัวนะครับ
ขณะที่ลูกชายของนางเกลี้ยงเล่าให้ฟังว่าเขาฝัน
ว่ามีคนมาบอกให้ซื้อเลข๒๒
อันนี้ฝันเอง
จำได้เลยตื่นมาไปเลยค่ะ สองสองเก้า
เลยนะฮะนำเรื่องนี้ไปบอกญาติญาติเลย
ปรากฏญาติญาติบอกอ๋อสองสองเก้าเหรอโอเค

ก็รวมกันไปซื้อเลยห้าใบแล้วเอามาแบ่งกันคนละหนึ่งใบ
ส่วนตัวเขาเองนะฮะให้แม่
ก็คือแม่ชื่อนางเกลี้ยงนะ
ให้คุณแม่ซื้อแทนคุณแม่ก็เลยโชคดีตามไปด้วยนะครับ

ทำไมที่ผมฝันแล้วผมบอกพี่น้องในครอบครัวไม่เห็นถูกเลย

เสียงแข็งแบบนี้เลยบุ๊ก
แค่นี้ผมเหมือนจะตัดเพราะแค่นี้ผมก็รู้แล้ว
แค่คำว่าบุ๊กนี่ชื่อเล่นผมนะ ไม่ไม่ต้องพูดอะไรต่อ
สมมุติมีคนโทรมาบอกดาว
แค่นั้นจบจบแล้วเข้าใจแล้วนะคะ

บอกคุณแม่ได้ก็เหมือนเราได้นะคะ
ส่วนเศรษฐีใหม่อีกรายคือนางสาวพิมลราชนิยม
เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่อายุสามสิบสองปีค่ะ

พกไปเลยค่ะสามใบ

มีอาชีพเป็นแม่บ้านที่วิทยาลัยเทคนิคกระบี่

ถูกรางวัลที่หนึ่งหลังจากปีที่แล้วที่กระบี่
มีคนเคยถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะ
อันนี้เป็นรายที่สองของจังหวัดนะคะ
ไปดูที่อุบลราชธานี

มีคนโชคดีด้วยให้สอสองเล่าให้ฟังแล้วกันนะ

ผู้โชคดีรายนี้คือนางสาวรัศดาทวีวันอายุ สี่สิบห้า ปี
เป็นแม่ค้าขายผักนะคะอยู่ในตลาดเคืองในนั่นแหละ

โดยได้เงินรางวัลไปหกล้านบาทก็คือถูกหนึ่งใบนะคะ
ตำรวจเปิดเผยบอกนางสาวรัศดา
เขาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้ว

แต่คือสองสองเก้าเขาก็บอกเฉพาะตัวหลังไงก็ไปหาซื้อ
ตัวหน้านี่ก็เดาเอาสรุปสุดท้ายค่ะ
เจอสองสองเก้าแต่ข้างหน้าเนี่ยนี่แหละเดาเอาเป็น
เจ็ดสามเก้า ถูกรางวัลที่หนึ่งเฉยเลยนะคะโอ้ยคือโศกดีแท้เนาะ
เพราะรางวัลที่หนึ่งคือ เจ็ด สาม เก้า สอง สอง เก้า นะฮะ
งวดนี้สองเก้าเขาเลยบอกว่าเป็นเลขแรงนะฮะ
คุณผู้ชมครับมาดูผู้โชคดีอีกท่านหนึ่ง
อยู่ที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ชื่อคุณอภิวัตโภษีอายุสามสิบเก้าปีเนี่ย
ถูกรางวัลเลขถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเงินรางวัลหกล้านบาทนะครับ
เขาก็ไปแจ้งความไว้ที่สพกระนวลเลย

คุณพี่อภิวัฒน์เล่าให้ฟังบอกว่าทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งที่สระบุรี
ช่วงสงกรานหยุดงานก็เลยกลับไปเยี่ยมบ้านที่อำเภอกระนวลนี่แหละครับ
ระหว่างนั้นครอบครัวไปทำบุญที่วัดป่าชัยมงคล

และพบคนขายลอตเตอรี่จึงช่วยอุดหนุนเลข
ซื้อลอตเตอรี่หมายเลข เจ็ด สาม เก้า สอง สอง เก้า หนึ่ง ใบ
โดยตอนนั้นนะไม่ได้คิดอะไร
กระทั่งเวลาหวยออกปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
ส่วนเงินที่ได้มาส่วนหนึ่งก็จะทำบุญ
แล้วก็เก็บไว้ดูแลครอบครัวนั่นเองยินดีด้วยนะครับ
ปิดท้ายกันที่ชัยภูมิกันบ้างครับที่อำเภอภักดีชุมพล
เศรษฐีใหม่รายล่าสุดก็คือ
คุณกาญจนาบัตรสูงเนินอายุ สามสิบหก ปี
ดีใจนะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้หนึ่งใบได้เงินไปหกล้านบาท
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ฝันว่ามีคน
ซื้อนาฬิกาข้อมือทองคำมาให้

บ่ายสองยี่สิบเก้า ในนาฬิกานั้น ถ้าเป็นนาฬิกาดิจิทัล นาที
ก็จะเป็น สอง สอง เก้า อ่าอันนั้นก็ง่ายไปมั้ง ถ้าเป็นนาฬิกาที่เป็นเข็ม
ก็ต้องดูเข็มสั้นไปที่เลข
แล้วถ้าฝันเห็นนาฬิกาทรายล่ะคะทีนี้

เป็นว่าเขาแปลได้แล้วเขาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
แล้วก็มีเพื่อนบ้านชวนไปทำบุญเมื่อสักครู่นี้
ที่วัดป่าศิลางามอำเภอหนองบัวแดง

ขอให้สุขภาพของโยมแข็งแรง
ขอให้อายุยืนยาวขอให้โชคดีขอให้ร่ำรวย
สาธุพอสาธุเสร็จก็เดินไปที่แผง
สาธุที่แผงต่อแล้วก็หยิบเลขนั้น

แล้วก็สาธุมาหลายร้อยครั้งหมื่นครั้งแล้วนะในชีวิตนี้ค่ะ
คุณผู้ชมมีประสบการณ์อย่างไรบ้าง
กับเรื่องของการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล